คดีนี้กันหน่อยค่ะเป็นคดีฆ่าปัดคอสาวโรงงานที่ระยอง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่หกกันยาที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ค่ะวันที่สิบห้าผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

เพราะว่าฆ่าปาดคอสาวคนนี้แล้วก็ทิ้งศพไว้ข้างกำแพงของร้านร้านหนึ่ง
เลือดเนี่ยอาบไปหมดเลย เจ้าของร้านมาเจอตกใจนะครับ ใช่
แล้วก็แจ้งความให้ตำรวจได้รับทราบก็เลยเป็นที่มาของการสืบสวนในคดีนี้นะฮะ
แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับมีการเอาภาพคนร้ายมาให้ดู
บอกว่าใครเจอแจ้งเบาะแสได้เลยนะคะให้เงินรางวัลนำจับห้าหมื่น
เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้เสียชีวิตคือนางสาวหยดน้ำสิงใจอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องแถวที่อำเภอบ้านค่ายที่ระยอง
แล้วคนร้ายก็เอามอเตอร์ไซค์เอากระเป๋าของผู้ตายไป
ช่วงที่ก่อเหตุคือสามทุ่มของวันที่หกกันยาที่ผ่านมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
จากจุดที่พบศพก็ไปตามเส้นทางไปเห็นผู้ต้องสงสัย
ใช้รถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตคือขี่มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
แล้วมันมีภาพตอนห้าทุ่มของคืนนั้นด้วยคุณผู้ชม
เป็นคนร้ายเนี่ยคือผู้ต้องสงสัยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มามาหลบฝนที่บ้านของชาวบ้าน
แล้วก็มีการเหมือนกับจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์กับของชาวบ้านนะนะปรากฏเปลี่ยนไม่ได้เขาก็ทิ้งไว้
แล้วเขาก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าเก็บใต้เบาะ
เอากระเป๋าไปซ่อนไว้หลังม้าหินอ่อนแล้วก็ยังนั่งสูบบุหรี่อยู่เลย
ส่วนอีกวันหนึ่งหลังจากก่อเหตุเนี่ยก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีก
เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาไปซื้อไปซื้อกาแฟแล้วก็จับภาพได้
ในร้านสะดวกซื้อนะแล้วก็คาดว่ามีการซื้อที่โกนหนวดด้วยนะครับ
ในการโกนหนวดโกนเคราวแล้วก็เปลี่ยนหน้ากากอนามัยให้เป็นอีกสีหนึ่งด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาก็ดูแหละพวกภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่า
ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ก็เอาภาพใบหน้าของผู้ชายคนนี้เอามาเปิดเผย
คือมั่นใจแน่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณนักสี่สิบปี
สำเนียงอีสานสูงประมาณ ร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
แต่งชุดเนี่ยชุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคล้ายกับชุดปฏิบัติธรรมขาว
แล้วผมยาวตรงทรงเหมือนกับรากไส
สร้อยขาวนาฬิกาสีดำ
เอาภาพมาแบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่าตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น นะคะ ครับ
ทีนี้มันมีความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ

เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ตอนนี้เดี๋ยวไปฟังแถลงจากสบคก่อนนะคะ ครับ
เยอะทีเดียวครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าสิบเก้า ราย มีเสียชีวิตถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
อันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่หนักของทางสหรัฐอเมริกา

ส่วนอินเดียประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ
แล้วก็ทางตุรกีก็จะลดลงมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสอง เป็นที่สามนะครับ
ในหลาย ๆ ประเทศทางฝั่งเอเชียของเรานะครับ
อินเดียอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับโดยประมาณนะครับ
แล้วก็ฟิลิปปินส์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน มาเลเซียอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ
แล้วก็ทางเวียดนามอยู่ที่หมื่นกับห้าร้อยแปดนะครับ
ส่วนเรื่องของทางประเทศเพื่อนบ้านเราคือกัมพูชา หกร้อยห้าสิบเจ็ด กับทางเมียนมา สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
ก็เรียกว่ายังสถานการณ์ยังทรงๆอยู่นะครับ
ทั่วโลกไปแล้ว สองร้อยยี่สิบหก ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้นมา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ
เสียชีวิตยังอยู่ที่ สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของโลกนะครับ ก็คืออยู่ที่ แปดพัน
วันนี้เพิ่มขึ้นขณะนี้นะครับ ทั้งโลกเสียชีวิตไปแล้ว สี่จุดหก ล้านคนโดยประมาณ
ทีนี้มาดูในตารางด้านนี้ความสำคัญจะอยู่ที่ผู้เสียชีวิตครับ
รายในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ตัวเลขของเราก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ของเปอร์เซ็นต์อัตราการป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของโลกนี่ สองเปอร์เซ็นต์ของเราน้อยกว่าครึ่งหนึ่งโดยประมาณ
ก็มีเสียชีวิตสะสมไปแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับ
ตัวเลขนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ย
หันมารายงานเฉพาะแค่เสียชีวิตกับป่วยหนักที่ต้องเข้าโรงพยาบาล
มาดูตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่ง ประธานโทษครับ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย
ส่วนในโรงพยาบาลสนามและอื่นๆเนี่ย
อันนี้ก็อย่างที่เราเคยรับรับทราบกันนะครับ
ในรายที่ไม่หนักก็คือหมายถึงในรายที่สีเขียว
พูดถึงเรื่องของคนที่ติดเชื้อและยังรักษาอยู่เนี่ยนะฮะเราก็ มีตัวเลขให้คุณผู้ชมดูแบบเจาะลึกหน่อยนะครับเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อยังคงรักษาอยู่ทั้งสิ้นตอนนี้ ค่ะ

แต่อย่างที่คุณหมอบอก

เป็นผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าราย
เป็นผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย

ประมาณว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคนที่อาการไม่หนัก
ที่รักษาอยู่แสนสองที่เราเห็นตัวเลขเป็นแสน
แต่จริง แปดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคนอาการไม่หนัก
ส่วนคนที่อยู่ในโรงพยาบาลจริงคือ สี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนคนที่มีอาการหนักต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
อยู่ที่ แปดร้อยหก ราย
แล้วก็เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าอัตราการป่วยแล้วก็เสียชีวิต
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของบ้านเราของประเทศไทย หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ถือว่าน้อยกว่าอัตราการป่วยและเสียชีวิตของโลกนะครับ
ส่วนห้าอันดับที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสูงสุด
อันนี้ต้องไปดูกันหน่อยคุณเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งตุลาใช่ไหม
จะเปิดประเทศห้าจังหวัดให้มาท่องเที่ยวได้

กรุงเทพสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าราย
สมุทรประการ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ชลบุรีเนี่ย แปดร้อยสามสิบห้าราย
ระยองก็คือหกร้อยแปดสิบราย
ราชบุรีสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดราย
รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันส่วนหนึ่งนะครับ
ทีนี้มาตามกันต่อค่ะกรณีฆ่าปาดคอสาวโรงงานนะคะ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดวันที่หกกันยา
จนถึงวันนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
แล้วเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาไปเจอมอเตอร์ไซคันนี้
ซึ่งคาดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปจอดอยู่ที่ด้านหลังป้อมตำรวจที่สี่แยกมาบตาพุธที่สุขุมวิทในอำเภอเมืองระยองเนี่ยนะคะ
ไปดูซิหมวกกันน็อกเวลาใส่หมวกกันน็อกผมมันจะไปติดอยู่ในหมวกกันน็อกไหม
แล้วถุงมือผ้าสีดำเนี่ยอยู่ที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปดูลายนิ้วมือแล้วจะได้รู้ว่าเนี่ยคือรถของผู้ตายจริงหรือเปล่า
ก็เก็บหลักฐานต่างๆเพื่อไปเป็นการแกะรอยคนร้ายเนี่ยแหละค่ะ ครับ
นอกจากนี้ทางด้านสามีของผู้ตายเนี่ยนะคะนายพีรพงศ์กาจุมปูเนี่ยก็บอกนะ
บอกว่าภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝัน ซึ่งภาพในฝันเนี่ยภรรยาหน้าตาปกติเลยนะ ครับ
ไม่ได้มีเลือดเลือดอะไรมากอดแล้วก็ร้องไห้สามียังบอกภรรยาในฝันไปเลยว่าไม่ต้องห่วงนะ
ตำรวจอะจะต้องจับตัวคนร้ายได้แน่ๆแล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามีเขาบอกว่าเขาพอใจแหละ ครับ
ที่ตำรวจสามารถเร่งรัดดำเนินการอย่างเต็มที่แม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาหนึ่งอาทิตย์
แต่ว่ามันก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยนะคะ
เกินแล้วนะคุณนะเก้าวันแล้วสำหรับการคลี่คลายคดีนี้นะฮะ
แล้วก็ศพของน้องก็ทำพิธีชาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ